คุณผู้ชมคะมีอีกแล้วนะคะอนาคตเด็กไทย
อันนี้คือมีผู้ใช้เฟซบุ๊คโพสต์นะประโยคนี้นะคะ
เพราะว่าเป็นวัยรุ่นตีกันอีกแล้วที่อำเภอนาเชือกมหาสารคาม
แล้วก็มันมีเสียงดังคล้ายเสียงปืนคล้ายเสียงระเบิดด้วยค่ะ

เสียไฟไหน อุ้ยตวงไหน อุ้ยตะลิตวนเถี่ย นี่นี่นี่พวกนี้นี่ถือปืนสูกูโบอยู่เด้ คืนแล้ว ไหน

มีสูงมีผู้เดียวนี่นี่นี่

ย่าง ฟันฟันให้มันคือตัวนี้ท่านี่แค่

เพราะว่าที่แน่หนึ่งเลยคือเห็นว่ามีปืน ฮะ
คือมีเสียงดังคล้ายเสียงระเบิด ตุ้ม
แล้วก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นนับแทบไม่หวัดไม่ไหวกี่คนกันแล้ว

คือคอนเสิร์ตเปิดตลาดใหม่ที่อำเภอนาเชือกจบปุ๊บ
ก็เนี่ยวัยรุ่นมาตีกันแบบนี้

เหมือนผู้หญิงคนนึงพยายามจะดันพยายามจะห้าม

ฝั่งที่มาเยอะก็กรูกันเข้าไปจะไปทำร้ายนะคะ
ก็จะมีภาพจากกล้องวงจรปิดหลายมุมนะคะเดี๋ยวค่อยไล่ดูไปเรื่อยก็แล้วกันนะคะ
ก็จะมีมุมที่เห็นคู่อริที่เขามากันน้อยกว่าสองคนวิ่งหนี
แล้วกลุ่มที่มาเยอะกว่าก็วิ่งตามนี่นะคะภาพมุมนี้
นี่ นี่วิ่งหนีกันมาแล้วนะคะ คนที่หนีอะสองแต่ดูคนที่ตาม อ่า ครับ
ค่ะคุณคิงคุณผู้ชมนี่ดูคนที่ตามนี่
โอ้โหมีปืนด้วย นี่ กี่คนกันล่ะคะ โอ้โห ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม
เป็นงานเปิดตลาดใหม่ศิลปินก็เยอะแยะเข้าไปแสดงคอนเสิร์ต
แต่ดูสิคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคอนเสิร์ตเลิกประมาณห้าทุ่มยี่สิบนาที
แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์แบบเนี้ย วิ่งหนีกันสองคนวิ่งไล่ตามกันมาเป็นสิบ
มีปืนด้วยนะคะ เด็กๆที่ไปเที่ยวในงานคอนเสิร์ต
เขาก็กังวลใจว่าโอ้โหมาตีกันแบบนี้เขากลัวจะโดนลูกหลงไปด้วย
เราเลยส่งคุณธนกรทองคำนักข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้ค่ะ
ไปคุยกับคนถ่ายคลิปนะคะแล้วก็เป็นคนโพสต์นะคะ
อายุยี่สิบสี่เขาบอกว่าเขาไปดูงานคอนเสิร์ตนี้แหละ
ศิลปินชื่อดังมาเยอะเลยนะวัยรุ่นมาเป็นพันคน
มันเป็นฟรีคอนเสิร์ตด้วยไงคนก็เลยเยอะนะคะ ครับ
ทุ่มกว่าคอนเสิร์ตเลิกออกจากคอนเสิร์ต
เข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันที่เป็นจุดเกิดเหตุ

วัยรุ่นมาตีกันทะเลาะกันเขาตกใจมากนะ
เขาก็เลยพยายามถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
เพื่อจะมีการดำเนินคดีอะไรกัน
พอเขาวิ่งตามตามคนที่โดนรุมนะครับ
เขาก็ได้ขับตามไป แล้วจากนั้นก็ได้ยินเสียงระเบิด

คือเด็กในรถนะครับเขาเหมือนเขาฟังออก
ว่าเป็นเสียงประทัดหรือว่าเป็นเสียงระเบิด
เขาก็บอกว่าเป็นเสียงระเบิดนะอะไรประมาณนี้ครับ
แต่เรื่องวัยรุ่นตีกันในลักษณะแบบนี้คุณคิงคุณผู้ชมค่ะ

ไม่มีผู้เสียหายไปแจ้งความเลยนะ

ก็เลยยังไม่ได้ดำเนินการดำเนินคดีอะไรกับใครเลย
ตำรวจสพนาเชือกบอกว่าไม่มีใครแจ้งความเลยค่ะ

แต่ตำรวจบอกว่าตำรวจก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะ
ตำรวจเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวจะหาตัวคนผิดมาดำเนินคดีค่ะ

ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเจ็บหรือว่าไม่มีใครแจ้งความ
ก็ต้องตามเรื่องให้ต่อหน่อยอย่าปล่อยไป